ผมอยากรู้ว่าคุณมดดำเนี่ยมีพี่สาวเหรอ
เออมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ย เป็นลูก มันเยอะมากอะ

เขาส่งมาให้ ที่บ้านหนูก็ เป็นสสเหมือนกันหนูศึกษาพวกนี้มาดี พ่อหนูสุชาติตันเจริญค่ะ

เขาเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่ไปถ่าย ลุงพลที่บ้านกกอก อ่า
แล้วเขาบอกเขาเป็นลูกของพ่อคุณ เออ เจริญ

ก็ไม่รู้เนี่ยแล้วแล้วคือเหมือนกับมีมีเขาคุยกับทาง

เขาก็พูดประมาณว่าแบบตัวตัวเขาเองเนี่ย
ก็เอ่อเหมือนกับว่า

อยู่ เออเออ แม่ตอนเนี้ย

ที่ที่ห้ามปลูกอะ เป็นยูทูบเบอร์ แต่เขาบอก

เขาเอ่ยเมื่อกี้เนี้ย อ๋อเหรอ สงสัย ก็ไม่รู้จักอะ เอาแล้ว
กฎหมายดีเพราะเขา ฮะ เนี่ยคนคนส่งเข้ามาเต็มเลย
ตอนแรกก็งงว่าคืออะไรไหมบอกว่าคุณมดดำบอกหน่อยค่ะ
มีพี่สาวหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่มีใช่ไหมฮะ
ก็มีมดเล็กอยู่คนเดียวไงน้องชายที่แบบรวบพ่อแม่
ต้องกลับไปถามพ่อคุณไง ก็เธอโทรหาสุชาติสิสุชาติ
วันนี้โทรไปแล้วสองสามทีแกไม่รับ เดี๋ยวฉันตามฮะ
โทรไปถามหน่อยโทรไปถามท่าน พี่หนุ่มถามพี่มดดำให้หน่อยค่ะ
มีพี่สาวแท้ไหมคะ อ๋อเพราะว่าอันนี้เป็น
ไวรัลที่ตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นประเด็นเลยนะ
เขากำลังพูดกันอยู่เฮ้ยมดดำมีพี่สาวหรือเปล่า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

แต่เขาเอ่ยว่าเป็นลูกของสุชาติตันเจริญ

หรือป๊ารู้เรื่องแล้ว หรือจะอยู่หรือจะอยู่กับ

ไม่ใช่แล้วหนูไม่มีการละเทศะไง

ก็ฉันเป็นหลานคนแรกของตระกูล
แล้วให้ข่าวมานอนต่อไม่ได้ด้วย

แล้วเธอไม่คิดว่าสุชาติจะนอนตื่นสิบโมงบ้างเหรอ
เป็นถึงระดับ รองประธานสภาสูงสุด
ก็พ่ออยู่น้ำท่วมจะไปช่วยไงอะไรเงี้ยพ่อกำลังประชุมอยู่

ป่าเขาอาจจะยุ่งอยู่ ป๋ารู้ไหมตอนนี้คนก็กำลังลือว่าป๋าไปไข่ทิ้งไว้
ไอ้ไข่ทิ้งไว้ด้วย ก็นี่ไง ต้องเคลียร์แล้วเนี่ย ต้องเคลียร์มด ก็นี่ไง
ต้องเคลียร์ จริงไหมคะคุณมดดำเคยพูดว่าหาพี่สาวจริงเออหาพี่สาวเจอแล้ว
ใครวะพี่สาว คนนี้หรือเปล่า คนนี้เขาบอก ไม่มดเคยพูดเหรอว่า
เขารู้สึกจะชื่อนัทนะ ฉันเป็นคนเดียวฉันเป็นหลานคนโตของปู่
ของย่าอ่าฮะแต่กูจะเป็นหลานคนโตอะถ้าดูจากดูจากทรง
เมื่อกี้น่าจะเป็นอายุเยอะกว่าคุณแม่เนี่ยแล้วเขาก็อย่างงี้
นี่นี่นี่นี่เขาเคยไปถ่ายลุงพลแบบนี้
แล้วจะไปถ่ายลุงพลทำไมอะ เขาเป็นยูทูบเบอร์ไง
เขาเป็นยูทูบเบอร์หรือผมก็ไม่รู้อะเนี่ยแต่เขาเคยไปถ่ายลุงพล
แต่เขาบอกเป็นลูกของสุชาติตันเจริญอะ

ฟังฟัง อันนี้คือบ้านนก

ที่บ้านหนูก็เป็นสอสอเหมือนกัน ศึกษาพวกนี้มาดี เนี่ยเป็นสส

พ่อหนูสุชาติตันเจริญ

จริงเหรอที่บ้านหนูเป็นสอสอด้วย
เป็นสสอยู่ฉะเชิงเทราเขาบอกเออ เนี่ยฉะเชิงเทราเห็นไหมเป็นสส ฉันยังไม่

ฉันยังเจอกับสุชาติครั้งสุดท้ายมากินข้าว
คุณนัทคุณต้องออกมาชี้แจงนะรู้จักคุณนัทนะใช่ไหม

คุณออกมาชี้แจงหน่อยว่าคุณเป็นพี่สาวมดดำหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดคุณมีพี่สาวคุณก็แสดงตัวเลย

แต่ถ้าไปแอบอ้างแบบนี้มันมีความผิดมีความผิดนะ

ลุงป้าน้าอาฉันเยอะค่ะเขาดูแลฉันอยู่ดีค่ะ

ฉันเป็นก็ฉันเป็นหลานคนโตของบ้านเนี้ย
ถ้าใช่เนี่ยมันต้องป๊าต้องเคยแบบว่าบอกมดดำดิ
สมัยก่อนป๊าชอบขับรถเที่ยวรอบเมืองด้วย
ก็ไปกับแกไง หนุ่ม หนุ่มชอบโทร ไม่ใช่ ชอบชอบเห็น เห็น
เห็นป่าชอบไปรถแห่ด้วยหลัง

เต้นเต้นก็ พักมีพี่สาวนะเราเนี่ย โอ้ฉะเชิงเทราเสาชิงช้า เอาแล้ว พี่หนุ่มชั่ว

มันมันแล้วเขากล้าพูดได้ยังไง ก็นั่นไง

สอสอด้วยนะแม่ที่บ้านเป็นสอสอนะ เออช่างเขาเถอะ

หญิงบ้านนอกเขาบอกว่าชื่ออาจจะซ้ำกันก็ได้

เหนื่อยฟังแล้วแบบข่าวอะไรก็ไม่รู้เนอะอืม

เขาบอกมาเขาบอกว่าพ่อเขาเป็นพี่ชายพ่อของมดดำ
พ่อเขาเป็นพี่ชายของพ่อมดดำ พี่เขาเป็นพี่ พ่อเขาเป็นพี่ชาย
พ่อของมดดำ เป็นลุงมดดำ เป็นลุงของมดดำ
ก็ลุงมดดำก็อยู่บ้านเดียวกันอะ ก็ไม่ใช่อีก
เพราะลุงก็บ้านมาดำอยู่ตรงนี้ย่าให้บ้านตรงนี้
ลุงกับป้ามะดำ ลุงมีลูกสี่คน แล้วลุงมีลูกไหม
แล้วมีคนนี้ไหม ไม่มีก็ลูกเขา ไอ้หลานหลานทั้งหมดลูกของลุงอะ
ลูกของลุงก็ แต่เมื่อกี้เขาบอกเลยว่าเป็นลูกของสุชาติตันเจริญ
ใช่ลูกของลุงก็เล่นกับฉันทุกวันอยู่กับฉันทุกวัน
นี่คือตัวเจ้ของเธอนะมดดำ โอ้ตัวห่าอะไรล่ะ
ลูกป้าลูกอาเธอไม่ต้องห่วงเลยป้าอาฉันน่ะ
นี่ เขาบอกมีมดดำมดเล็กมดเอ็กซ์จริงไหม มาหาฉันทุกอาทิตย์
มดดำมดดำเคยพูดว่าหาพี่สาวเจอแล้วใช่ไหม
ไม่เคยมีมดเล็กไง มีมดเล็กแต่มดเอ็กไม่ใช่
มีมดเล็กมีมดแดงไงมดแดงลูกลุง ใช่ มดแดงอีกคนนึง
ไอ้มดแดง เออ วีหกกับแปลงร่างอะมดเอ็ก ก็ทุกคนแล้วแบบทุกคนคือจะไปมีพี่น้องไง
ก็พี่น้องลูกลุงลูกป้าลูกอาลูกป้าทุกคนก็จะมาหาฉันทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ถูกต้องนะครับ ไม่เอาตรงถ้าเกิดเป็นครอบครัวคุณแม่ก็ต้องจำได้ถูกป่ะ
เธอคือบ้านฉันอยู่ตั้งแต่ย่าตายไปอะป้ากับอาฉันดูแลยิ่งกว่าย่าอยู่ร้อยคนอีกเธอ
ถูกนะฮะแล้วมดดำเป็นเจ้าของ แต่เขาเห็นมีกล้องถ่ายเขาเขาจะกล้าโกหกเหรอแม่พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
กสวยอีกแล้วแองจี้แองจี้ใส่ร่มกันฝนไปแต่ดีแล้วเนาะ อืม
เอาจริงแม่ก็แค่งงว่ามีกล้องจ่อขนาดนี้กล้าพูดโกหกได้ยังไงแม่
เขาบอกเป็นลูกสุชาติก็ต้องถามแล้วคุณโทรไม่โทรหาสุชาติล่ะ
อืมอ่าฮะก็ที่ผมโทรไปแล้ว ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด